คุณผู้ชมครับถ้าถามถึงนโยบายพลังงานของประเทศไทย
คำถามใหญ่คือเรามีนโยบายพลังงานอย่างไร
นโยบายเหล่านี้จะส่งผลอย่างไรต่อภาพรวมพลังงานของประเทศ

นโยบายพลังงานไทยมีอะไรบ้างคะ
คุณผู้ชมครับหากพูดถึงเรื่องของนโยบายพลังงาน
แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเรามีแต่นโยบายในเรื่องของการบรณรงค์

แต่จริงแล้วนโยบายทางด้านนี้มีมากมายนะครับ
และวันนี้ผมสืบสกุลพันธ์ดีพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบในเรื่องนี้
จะได้มีข้อมูลที่ถูกต้องและนำไปแชร์ให้เป็นประโยชน์กันนะครับ
นโยบายพลังงานในประเทศไทยโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ

เรื่องหนึ่งที่ทางสนพถือว่าเป็นหลักคิด
นะครับ ซึ่งได้ประยุกต์ใช้จากพระราชดำรัสด้านเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
คือสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
สามห่วงสองเงื่อนไขก็คือหลักการสมดุล
หัวใจสำคัญของสามห่วงคือหนึ่งหลักการความพอประมาณนะครับ
เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ความต้องการใช้พลังงานของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของความพอประมาณ
หลักความพอประมาณเนี่ยเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของการพัฒนาพลังงานของประเทศ
ส่วนที่สองที่เราประยุกต์ใช้ หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหลักการมีเหตุมีผลนะครับ
หลักการมีเหตุมีผลหัวใจสำคัญก็คือเราต้องเอาฐานต้นทุนของประเทศเป็นตัวตั้งก่อนว่าประเทศไทยมีอะไรนะครับ
ถ้าเรามีอะไรเป็นต้นทุนแล้วเราก็ควรจะเลือกใช้ทรัพยากรที่มีในประเทศเป็นหลักเสียก่อน
ห่วงที่สามของหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาใช้ในการวางแผนพลังงานคือหลักที่เรียกว่าภูมิคุ้มกัน นะครับ
หลักภูมิคุ้มกันก็คือเมื่อรู้แล้วว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ขาด นะครับขาดพลังงานเป็นเน็ตสุทธินะหรือว่าเป็นการนำเข้าสุทธิด้านพลังงาน
เพราะฉะนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เราสามารถเป็นผู้ผลิตทรัพยากรพลังงานของตัวเองได้ในบางเรื่อง
เรามีต้นทุนที่ดีในเรื่องของศักยภาพของพลังงานทดแทน แต่เราอาจจะยังด้อยในเรื่องของเทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้ความรู้คู่คุณธรรมซึ่งเป็นสองเงื่อนไขประกอบกับสามห่วงที่ว่าเนี่ยกลายเป็นภูมิคุ้มกันของเราได้ในอนาคต
เห็นแล้วนะครับว่าเรื่องของนโยบายพลังงานต้องครอบคลุมทุกภาคส่วนจริงๆนะครับภาครัฐเองก็ต้องมีการจัดหาพลังงานทดแทน
ในส่วนของภาคเอกชนหน่วยงานต่างผู้ประกอบการ
ภาคประชาชนซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ใช้พลังงานทั้งสิ้น
ก็ต้องมีนโยบายในการกำกับดูแลเช่นเดียวกัน
เพื่อให้พลังงานในบ้านเรานะครับมีใช้อย่างยั่งยืนนั่นเอง

อย่าลืมแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ด้วย
ส่วนครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเช็คและแชร์ข้อมูลไหน